ช่วงนี้ดูประเด็นรอบเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้ากันก่อนนะคะ
หลายคนจับตามองค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ว่าจะมีเรื่องคลายล็อกใช้คำว่าคลายล็อกก่อนแล้วกัน
ถ้าใช้คำว่าปลดล็อกเนี่ยคือคลายทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อันนี้อาจจะยังก่อนและอาจจะต้องใช้เวลาเนี่ยนะคะพิจารณาอยู่เนี่ยนะคะ
แต่คำว่าคลายล็อกหลายคนอยากทราบค่ะ

เอาเรื่องของวันหยุดนักขัตตะเลิกก่อนแล้วกันค่ะ
เดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้มีวันหยุดถึงสี่วันด้วยกัน
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ต้องเลื่อนออกไปหรอก
เพราะถ้าเลื่อนออกไปเดี๋ยวมันจะต้องไปพิจารณาอย่างอื่นอีก
เดี๋ยวจะไปให้หยุดวันอื่นอื่นอีกไม่ต้องเลื่อนออกไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งยังคงมีวันหยุดแต่นายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือไปแล้วกันเนี่ยนะคะ
วันหยุดที่กำลังจะถึงนี้ให้อยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติเหมือนเดิม
อย่าออกไปไหนอย่าออกไปรวมกลุ่มกันเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเรื่องของพรกรฉุกเฉินยืนยันออกมาแล้วนะคะ
คือยืนยันไปก่อนหน้านี้เอายืนยันซ้ำอีกที

สรุปแล้วนะคะเลื่อนออกไปอีกถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
ส่วนมาตรการต่างสี่มาตรการอ่านไว้
และยังต้องคงทำตามเหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการเดินทางเข้าออกระหว่างจังหวัด
งดจัดกิจกรรมชุมนุม
ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ยังคงเหมือนเดิมนะคะ
ทุ่มถึงตีสี่นอกจากนี้นะคะ
ยังคงดูเรื่องของการขยายระยะเวลา
การห้ามเดินทางเข้าประเทศไทยไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
อันนี้จะไปกระทบต่อคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ

อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมติดต่อสถานทูต
แล้วก็จะต้องมากักตัวสิบสี่วันค่ะ

หลักการพิจารณาของคณะกรรมการที่ผมมอบนโยบายไปก็คือว่า
เมื่อถึงเวลานะครับว่าอะไรจะผ่อนคลายระยะที่หนึ่งบ้าง
แต่อย่างไรก็ตามผมคำนึงถึงผู้มีรายได้น้อยนะครับ
แต่ท่านต้องร่วมมือกับรัฐบาลด้วยในส่วนมาตรการที่ออกมาในชั้นต้นนี้แล้ว
ท่านต้องมีมาตรการเสริมของท่านเอง ไม่ว่าจะในส่วนของท้องที่ท้องถิ่น
ในส่วนของ ผู้ประกอบการทั้งรายใหญ่รายกลางรายเล็กอะไรก็แล้วแต่
นอกจากนี้ค่ะมีเรื่องของการเยียวยาออกมาด้วยนะคะ

มีการพิจารณาเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มคนที่จะได้รับเงินเยียวยา
เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจำนวน ห้าพัน บาท
ก่อนหน้านี้ประเมินไว้ว่าจะมีผู้ที่ได้รับผลกระทบ
และต้องได้รับเงินจำนวนนี้ประมาณ สิบสี่ ล้านคน
ขยายเพิ่มนะคะหลังจากที่ตรวจสอบเอกสารไปมาแล้ว
สำหรับคนที่ยื่นเข้ามาเพิ่มอีกสองล้านคน
อกจากนี้ใครที่ยังคงต้องทบทวนสิทธิ์
หรือว่าต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะไปทำซะนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองค่ะยืนยันออกมาแล้ว
เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้รวมถึงเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบการขึ้นทะเบียน
พฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม
คือกลุ่มคนพิการที่มีบัตรผู้พิการ
จะได้รับการเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนด้วยกัน
ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา
จะออกหลังจากนี้เป็นระยะ
แล้วเราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการคลายล็อกต่าง
เมื่อสักครู่นี้นายกรัฐมนตรีได้พูดสักประโยคนึงนะ
บอกว่ามันก็แล้วแต่มาตรการของท้องที่ต่าง
เอาท้องที่ต่างจะต้องไปพิจารณาเรื่องของความเสี่ยงในการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้มีข่าวออกมา
กรุงเทพมหานครค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการคลายล็อกต่าง
ทางกรทมเตรียมพิจารณาคลายล็อกแปดสถานที่
ที่จะให้เปิดกิจการได้ฟังดีดีนะคะ
ทั้งผู้ที่เป็นผู้ประกอบการเองและคนที่เตรียมอยู่

ร้านอาหารและเครื่องดื่มแบบไม่ติดแอร์นะ
ไม่ใช่ติดแอร์แต่มีกระจกอันนั้นก็ไม่ได้นะ
หมายถึงไม่ติดแอร์เลยเป็นพื้นที่เปิดโล่งอะค่ะ
ตั้งอยู่นอกห้างสรรพสินค้าให้มีการเปิดนั่งทานได้
และไม่ให้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ว่าจะต้องมีการจัดพื้นที่ให้มีความเหมาะสม
มีความห่างกันของโต๊ะต่างอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ

ยังคงอนุญาตให้ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวเท่านั้น
ตลาดสดตลาดนัดพิจารณาให้เปิดได้เต็มรูปแบบ
แต่ต้องคุมเข้มมากยิ่งขึ้น
ร้านตัดผมตอนนี้หลายคนผมยาวแล้วอยากไปตัดผม

ร้านตัดผมแต่เปิดบริการสามอย่าง

โดยให้เปิดเป็นรอบและหยุดทำความสะอาด
เป็นระยะในช่วงของการเปิดบริการ
ขณะที่คลินิกไม่รวมศัลยกรรมตกแต่ง
เสริมความงามพิจารณาให้เปิดได้
แต่ต้องควบคุมมาตรการอย่างเข้มข้น
มาตรการอย่างเข้มข้นมีอย่างไร
เดี๋ยวว่ากันอีกทีอันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อย

มีข่าวดีนะคะคนที่เล่นกอล์ฟอยู่

ถือเป็นกิจกรรมที่เว้นระยะห่างอยู่แล้ว
จึงจะเสนอให้เปิดได้
ส่วนสนามกีฬาบางชนิดแบตมินตันเทนนิส
ที่หายใจระยะห่างกันคนเล่นเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ยนะคะ
จะพิจารณาให้เปิดได้
นอกจากนี้ค่ะร้านตัดขนสุนัขจะพิจารณาให้เปิด
เพราะว่าตอนนี้นะคะยังไม่พบเคสในประเทศไทย
ที่มีการติดเชื้อระหว่างคนกับสุนัขหรือว่าคนกับสัตว์ต่างเนี่ยนะคะ
สวนสาธารณะเปิดได้แต่จะต้องมีมาตรการเข้มงวดเข้าออกทางเดียว
และคนที่มาสวนสาธารณะจะต้องมาออกกำลังกาย
ไม่ใช่มานั่งรวมกลุ่มรับประทานอาหารกัน
โดยโฆษกรุงเทพมหานครย้ำว่ามาตรการเหล่านี้
เป็นเพียงข้อสรุปจากที่ประชุมเท่านั้นนะคะ
เพื่อที่จะเอาเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อ
ให้พิจารณาวันนี้ต่อไปที่อ่านไปทั้งหมด
ว่าเป็นเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนพื้นที่ของคุณผู้ชมมันจะแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะคือแต่ก็ต้องดูกรุงเทพเป็นต้นแบบ

จังหวัดอื่นก็จะออกคล้ายกันเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

แต่ต้องรอเพราะนายกรัฐมนตรีให้สิทธิ์ขาด
ว่าราชการจังหวัดในการที่จะไปดำเนินมาตรการ
รูปแบบของท่านเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็แตกต่างกันไป